โดยโดยเบาะบัยการ์ดิจักรโดยโดยโดยไปรัก
ผมเป็นคนพันมือเป็นคนนวดน้ำมัน
เป็นคนที่ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงบนเวทีเลย
การตัดสินน่าจะมีมีมาตรฐานกว่านี้ขณะนั้น
ขณะที่คู่ต่อสู้ชี้ถูกต้องไหมครับชี้ไหมมันบ่งบอก
ว่า เขา
สู้แล้วครับ กรรมการต้องมีนะครับดุลยพินิจแค่นั้น คุณลุงยืนยันสภาพร่างกายของน้องก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ข่าวนี้มาเกิดในช่วงจังหวะที่วงการมวย
กำลังดูอยู่พอดีนะคะว่า
กฎหมายที่แก้ออกมาจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะ
คือขั้นตอนของการแก้ไขกฎหมายมันมีมาระยะหนึ่ง

แล้วก็เป็นที่ถกเถียงท้วงติงกันในแวดวงมวยอยู่แล้วนะคะ
แล้วเพราะเอิญว่ามาเกิดข่าวนี้ช่วงไม่กี่วัน

จังหวะตัวนี้มาเป็นตัวอย่างพอดี
แล้วจะทำให้น้ำหนักของการอธิบาย
ในการแก้ไขกฎหมายเนี่ยมันยิ่งมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตัวกฎหมายใหม่เนี่ยมีการกำหนดอายุที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีการกำหนดกำหนดอายุของนักมวยที่จะขึ้นขึ้นชกนะคะ คือถ้า
เด็กมากเลยเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย
ที่จะให้เด็กเสี่ยงขึ้นไปชกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสมองของเด็กเอง
อันตรายของเด็กเองพัฒนาการของเด็กเอง
ที่จะเติบโตไปไม่เป็นไปตามคุณภาพ

แต่ทางฝั่งค้านก็บอกว่า
แต่ถ้าคุณมาดูในวงการจริง
แม้กระทั่งที่โตมาจนอาวุโสกันแล้ว

ทันทีที่ร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมจะไปฝึกนั่นแหละ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเด็กจำนวนมาก
มันก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัว

เอาตัวข่าวนำก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องของเนื้อหา
ในวงการมวยที่ตอนนี้ก็
ก็ฟาดฟันกันอยู่ในแง่ของการงัดค้านกันอยู่นะคะ
ว่าตกลงแล้วกฎหมายที่แก้ออกมามันใช้ได้จริงไหมในวงการ
วันนี้สองท่านที่จะนั่งกับเราในรายการนะคะ

อดีตนักกีฬาเหรียญเงินโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบสาม นะคะ

แล้วก็ประธานชมรมนักกฎหมายเพื่อชาวมวย

คือข่าวนี้เป็นจังหวะมาพอดีกับที่กฎหมายใหม่เตรียมจะ
ออกมา ก็เครียดแน่ๆ
แต่จริงแล้วมันคืออุบัติเหตุ อุบัติเหตุครับมันไม่มีใครเจตนาที่จะทำให้ คู่ต่อสู้ตายหรอก
หรือว่าไม่มีใครเจตนาที่จะทำให้เกิดการตายเกิดขึ้น แต่ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ
ในองค์ประกอบของของมวยเนี่ยของการจัดมวยเนี่ย มันหย่อนยานไปหรือเปล่า ค่ะ
อย่างเช่น พื้นเวที ไอ้ตรงที่ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นขอบเวทีพอดีนะครับ
เป็นขอบขอบเวที แต่ส่วนของขอบเวทีเนี่ยมันจะเป็นแข็ง มันจะเป็นไม้มากกว่าไม้มากกว่าฟองน้ำ อืม
แล้วมันหล่นลงไปตรงนั้นมันฟาดตรงนั้นเนี่ยผมดูแล้วมันฟาดตรงขอบเวทีพอดี
ดูนะฮะตรงนั้นมันขอบเวทีพอดีนั้นฮะฟาดลงไปนะ ซึ่ง ถ้ามันฟาดลงไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเด็กสิบสามปีตายหรอกครับผมหกสิบปีฟาดอย่างนี้ก็ตายเหมือนกันครับก็ตายเหมือนกันไม่เหลือหรอกครับ
เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าเวทีก็มีส่วนต่ออุบัติเหตุครั้งนี้เหรอคะ?
มีส่วนครับ คือเวทีแต่ละเวทีเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ เวทีมาตรฐานในกรุงเทพลุมพินีราชดำเนินเนี่ย
พื้นเวทีก็จะมีความยืดหยุ่นมีความแข็งพอประมาณ
แต่เวทีตามเวทีมวยชั่วคราวเวทีงานวัดเนี่ยคุณอยากใส่อะไรคุณปูอะไรก็ปูลงไป
บางทีเต้นเต้นอยู่เสียงดังครุ่มครุ่มครุ่มครุ่มครุ่มครุ่มเนี่ยนั่นแสดงมันเป็นไม้ มันเป็นไม้เยอะ
แล้วล้มลงไปแรงๆเนี่ยเจ็บ เพราะมันไม่มีมาตรฐานมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่า
พื้นคุณจะต้องหนาเท่านั้นหนาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
คือนี่หมายถึงกรณีที่เป็นเวทีมวยชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็นเวทีมวยมาตรฐานจริงๆ ค่ะค่ะ
เขาจะมีกฎกติกาอยู่ว่าพื้นเวทีต้องเป็นยังไง
ข้อแรกก่อนข้อแรกคุณขาวผ่องคิดว่าพื้นเวทีเกี่ยว

ขึ้นเวทีอะไรอีกคะจากองค์ประกอบที่เราเห็นคลิปข่าว

ในมุมจริงแล้วกรรมการต้อง save ต้องรับตัวต้อง save ศีรษะตัวนักมวยได้

คือเรียนขอถามแทรกเรื่องนี้เลยนะเพราะว่ามีคนพูดเรื่องนี้อยู่เยอะนะคะว่า
อันนี้ก็ขออนุญาตพาดพิงกรรมการในคลิปข่าวเลยนะคะว่า
ตกลงท่านมีคุณสมบัติพอไหมมีความเชี่ยวชาญไหมทำหน้าที่ได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า
คืออันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะแต่มีคนตั้งคำถาม
แต่ประเด็นคือว่าถ้าเราดูจากคลิปข่าวดิฉันไม่รู้ว่ากรรมการต่อให้มีประสบการณ์
มีคุณวุฒิเพียงพอเนี่ยแต่ในจังหวะคือบางทีมันเข้ามันเข้าไปไม่ทันเนี่ยได้ไหม

เพราะมันเร็วมากไม่ทันได้แต่มันมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง
ถ้าตักจากตามข่าวนะครับ นักมวยบอกว่าชี้ให้กรรมการดูแล้วว่าสภาพเขาไม่มีแล้วนะ ค่ะ
แต่กรรมการก็ไม่สนใจหรือไม่เห็นก็ไม่ทราบ ก็ยังสั่งให้ชกอยู่
คู่แข่งใช่ไหมคะคือที่คุณขาวผ่องบอกคือคู่แข่งเขาชี้แล้ว
ชี้บอกกรรมการว่าสภาพเขาไม่ไหวแล้วนะ
คือเวลาเราดูภาษากายนักมวยเรารู้เลยใช่ไหมว่าคือเขายกมือขึ้นมาคือเขาพยายามจะชี้บอกกรรมการ

อย่างนี้ต้องแบบต้องเขาเรียกอะไร ต้องหยุดยุติ ต้องดูนะว่าเขาไม่ เขาไหวไหมเขายังไหวไหม
กรรมการเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะดูว่าเออยังไหวนะเขาก็เลยสั่งให้ชก
เมื่อสั่งให้ชกแล้วเนี่ยนักมวยก็ต้องตามขยี้แน่นอน
เอาอย่างนี้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่คนก็ทวงถามกรรมการเหมือนกัน
ทีนี้แต่ทีนี้มันซ้อนเข้ามาโดยการที่มันมีกระแสไปไปวิพากษ์วิจารณ์ฟ้าใหม่นะคะ
ก็คือนักมวยฝั่งตรงข้ามคำถามคือใช่เราเห็นเนี่ยภาษากายมองว่า
ฟ้าใหม่พยายามจะบอกกรรมการว่าอีกฝั่งไม่น่าจะไหวแล้ว
แต่ทีนี้เมื่อกรรมการบอกว่าให้ชกต่อคำถามคือ
ฟ้าใหม่เขามีสิทธิ์เลือกทำยังไงได้บ้าง
เมื่อเขาอยู่บนเวทีคะในความเป็นนักมวย

ถ้าผมเป็นฟ้าใหม่นะผมก็ต้องต่อยอย่างนี้
เพราะถือว่าการแข่งขันบนเวทีเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุด
หน้าที่เราคือนักมวยขึ้นเวทีต้องชกมวย
บนเวทีต้องไม่มีคำว่าเพื่อน
แต่ทีนี้คือเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราดูอย่างนี้
อันนี้พูดโดยพยายามจะให้ความเป็นธรรมกับฟ้าใหม่นะ

คือฟ้าใหม่พยายามจะบอกกรรมการจริง

อย่างที่พี่บอกก็คือว่าด้วยความเป็นนักมวย

แต่คำถามคือว่านักมวยอาจจะมีสิทธิ์เลือกไหมคะ
โดยโดยนิสัยตัวตนของตัวเองว่า

หรือว่าพยายามจะต้องบอกกรรมการอีก

หรือ เราไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้ามันเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าคู่ชก

ไปวอร์มไม่ไม่ซ้ำไม่ต่อย

เราเนี่ยโดนหนักโดนหนักกว่าโดนหนักกว่าถูกด่าอีกนะครับ
โดยเฉพาะคนดูโดยเฉพาะหัวหน้าคณะ
หาว่าใจไม่สู้ทำไมถึงมีวินาทีทอง
แล้วทำไมไม่จัดการให้เด็ดขาด

มันมีเยอะนะครับในกรณีอย่างเงี้ย
คือถึงแม้ว่าดูแล้วเนี่ยนะคะคู่ต่อสู้
ก็คือฟ้าใหม่เนี่ยเขาจะเห็นสภาพฝั่งตรงข้าม
แต่เขาอาจจะเห็นไม่ชัดก็ได้เขาอาจจะวิเคราะห์ผิดเองก็ได้
กำลังจะถามเลยพี่ว่า
คือแต่ฟ้าใหม่อาจจะไม่รู้ขนาดว่าสะบักสะบอมขนาดไหน
หรือพร้อมจะล่วงหรือไม่คืออาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้นใช่ไหม

เวลานักมวยเขาดูว่าอีกฝั่งไม่ไหวเขาดูจากตาเหรอค
มันก็เริ่มเบลอเริ่มเริ่มมองไม่มีจุดหมายไงมือก็
มือห้อยเบลออย่างนี้ เราก็รู้แล้ว
เราก็รู้แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นกลับขึ้นมาเมื่อไหร่
มันเขาทำกันไหมอย่างเช่น สมมุติถ้าเราเป็นฟ้าใหม่นะเรา
เราเดินเข้าไปพอใกล้แล้วเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อนไม่ไหวแล้วว่ะ
คือแบบเหมือนกับก็ต้องหันมาบอกอีกอะ

ถ้าไม่ใช่มวยไทยถ้าเป็นมวยสากลสมัครเล่น
ที่ไม่มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องมีครับ

ถ้าเราไม่ซ้ำคู่ต่อสู้ให้น็อกไปเลยให้ชนะไปเลยเนี่ย

พวกเซียนมวยคนที่เล่นมวยก็หาว่าเราเนี่ยล้มมวยแล้ว
เราอาจจะถูกติดคุกข้อหาล้มมวยก็ได้
ถ้าเกิดกรรมการไล่เราลงหาว่าเราไม่ไม่ชกให้เด็ดขาดไปเนี่ย
มันจะไปอย่างนั้นเลยเหรอ ไปครับเอาถามทนายดูได้ เอออะ
ใช่ดิฉันก็แหมจะรอชวนคุยแต่เรื่องกฎหมาย

ใช่ไหมคะทนายสุกิตต้องคุยเรื่องมวยอยู่แล้วเอา
ท่านบ้างทนายสุกิตมองภาพคลิปและข่าวแล้ว

แต่ที่ พี่เขาพองบอกว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ย

ผมว่าเกิดจากความบกพร่องนะฮะ

แต่ดูดูคลิปเนี่ยเราจะไปวิจารณ์
ที่จะไปวิจารณ์ตามความเห็นเราไม่ได้

กฎหมายก็ทางพรบมวยที่เขาร่างกันนะ

แล้วข่าวก็มาว่าเด็กเนี่ยไม่ได้พักผ่อน

คุณชกเนี่ยคุณต้องพักร่างกาย ยี่สิบเอ็ด วัน

แต่นี้บางต่างจังหวัดทุกวันนี้ก็ปล่อยปละละเลยกัน
นะฮะว่าเด็กไปชกที่นี่สองวัน

ระเวนชกเขาเรียกว่าเดินสาย อ่าเดินสาย

ก็เหมือนเลขบัตรประชาชนเนี่ยสิบสามหลัก

แต่เจ้าหน้าที่ทำไหมบางทีก็ปล่อยไป
ยิ่งเป็นงานกุศลเนี่ยถ้วยใครอะ

แพทย์ก็ไม่มีตรวจ แล้วก็เด็กเนี่ยตะเวนชกความพร้อมไม่มี
แล้วดูในคลิปนะฮะเราต้องแบ่งให้ดีๆนะตอนช่วงกรรมการเนี่ยหันไป
หันไปเนี่ยเขาหันไปทำไมข่าวเขาว่าทางฟ้าใหม่เนี่ย
ตอนที่ทำให้เพชรมงคลผู้เสียชีวิตเนี่ยล้มไปเนี่ย ไปซ้ำเติม
คือหมายว่าใช้ลูกตามน้ำนะคือเอาเข่าเนี่ยไปแทงที่หน้า
ว่าแทงที่หน้าเนี่ยหัวก็ไปฟาดพื้นครั้งแรกอยู่แต่ว่าเราจะไม่เห็นตรงนั้นนะฮะ
แต่ว่าเราเราไปแต่ว่าคนเขายืนยันมาว่าเป็นการคือมวยไทยทุกวันนี้เราไม่สอนเรื่องจรรยาบรรณเลย
เราสอนว่าเอาเอาแพ้ชนะอย่างเดียวเนี่ยครับตรงนี้ไม่ใช่ฮะต้องก่อนหน้านั้นนะฮะ
ถ้าล้มลงแล้วนี่ห้ามซ้ำนะแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ไม่ฮะ
เพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย เจ็บปวดนะครับ
คือทนายสุกิตกำลังจะอธิบายว่ามันเป็นความสะสมบอบช้ำ
ถูกต้องนะนี่ครั้งแรก ที่เพชรมงคลโดนมา
ประเด็นแรกนะก็คือโดนซ้ำนะคือโดนเข่า
โดนถึงพื้นแล้วก็โดนเข่าตามไป
ซึ่งจรรยาบรรณตรงนี้ผมก็ฝากนักมวยทุกคนเลยนะครับ
ทั้งหัวหน้าค่ายหัวหน้าคณะนะครับ
พยายามเน้นเรื่องจัญญบันของนักมวยด้วย

ฝรั่งบางทีก็มาเขาไม่สนใจทำไมมีลูกนี้ด้วย
บางทีเขาล้มไปแล้วมีลูกเข่าตามลอยไป
นะก็เรียกตามน้ำแต่กรรมการก็ถือว่าเป็นการฟาวล์
ดังนั้นถ้าลงจากคลิปนะฮะก็จะเห็นคนตะโกนนะฮะ

กรรมการก็หันไปเตือนฟ้าใหม่นะ
แต่ว่าหันไปเตือนฟ้าใหม่นี่กลับมาอีกที
ไอ้เจ้าแดงลุกขึ้นมาเนี่ยโซเซนะ
เพราะหัวฟาดพื้นด้วยโดนซ้ำด้วยนะฮะ

ทีนี้ตรงนี้นะครับกรรมการ
น่าจะ save นักมวยนะครับ ตามหลักก็คือ

แล้วกรรมการตัวคนนี้ก็ไม่ใช่กรรมการใหม่นะฮะ

เป็นนักมวยเก่าเหมือนคุณขาวผ่องนี่ด้วย

แต่ก็ตอนนี้มาตรงที่ครูขาวผ่องบอกไง

แต่ตอนช่วงที่ปล่อยไปแล้วนะ

หมัดนั่นก็ผมว่าก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่จะทำให้เขาเสียชีวิตได้

ตกลงนี่กรรมการเซฟไม่ทันสองครั้งนะฮะ
แล้วก็ปล่อยให้ชกไปโดยตาลอยนี่อีกหนึ่งครั้ง

ปรากฏว่าแทนที่นักมวยนี่ล้มลงไป
จะต้องมีแพทย์มาประถมพยาบาลถูกไหมฮะ

อันนี้คือองค์ประกอบทั้งหมดที่ทนายสุกิต

ไม่มีแพทย์มีแต่พี่เลี้ยงแบบพยาพยาบาล
แล้ววันนั้นพี่เลี้ยงก็ส่งเข้าโรงพยาบาลเอง

แต่แพทย์เนี่ยไปเย็บคู่อื่นอยู่

นี่คือความความความความบกพร่องฮะ
ความบกพร่องประกอบอุบัติเหตุ

อย่างน้อยคือมันก็ไม่กระแทกแบบโดยตรง

กรณีที่ฟาดลงไปหงายท้องลงไปอย่างนี้นะ

แล้วกันมือกันเท้าได้ไหมคะ?

อุปสรรคมันจะหลบยากอีก
เพราะมันหนามันมันใหญ่มันเทอะทะ

ความอิสระใน การคล่องตัวเนี่ย คล่อง ตัว

แต่มีคุณภาพที่ที่ดีหน่อย

คือตกลงเรื่องกรรมการเนี่ย

กรรมการต้องโดนสอบด้วยป่ะคะ?

เพราะว่ากรรมการนี้ต้องได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานกีฬามวย

โดนยึดใบอนุญาตแล้วก็ติดคุกข้อหาประมาททำ

ตอนมาตรากฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่งเลย

คือต่อให้สอบกรรมการกรรมการก็ต้องตอบไม่เห็น

เราโดนยึดใบอนุญาตแล้วก็โดนมาตราสองเก้าหนึ่งด้วย

ไม่ว่าจะถ้าสมมุติเป็นอย่างที่พี่ขาวผ่องบอกนะคะ
พื้นเวทีแพทย์สนาม ต่างเนี่ย
คืออันนี้ผู้จัดงานต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วยแล้วสิคะ

ตามกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไม่ชัด

ชั่งน้ำหนักเช้าต้องอายุต้องไม่ต่างกว่าห้าวัน
ต้องพักผ่อนนะต้องยี่สิบเอ็ดวันนะ

มันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ฮะผมบอกกันต่อให้ใส่ให้กาดมันก็คุมไม่ได้
มวยก็มาว่าผมกรรมการก็มาว่าผมโปรโมเตอร์เขาก็ว่าผมนักมวยก็จะว่าผม ค่ะ
แต่เราพูดแบบเป็นกลางว่าถ้าเรานะไม่อยากให้น้องนะน้องเพชรมงคลเนี่ย
เป็นนักมวยคุณคุณจอมขวัญเชื่อไหมเป็นนักมวยรายแรกที่เสียชีวิตบนเวที
เพราะการต่อยมวยไม่เคยมีมาก่อนเลย ไม่เคย มี ไม่มีเหรอคะพี่ สุนทร
มันเคยมีแต่มวยสากลอาชีพที่ผมรู้นะสากลอาชีพ
เดี๋ยวขอแปะประเด็นนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ใช่ไหมคะคือเรื่องของสภาพร่างกายของนักมวยเนี่ยนะคะ

ถ้าตามกฎหมายบอกว่าต้องพัก ยี่สิบเอ็ด วัน
แต่ดิฉันไปอ่านมาว่ามันละเอียดขนาดที่ว่า ยี่สิบเอ็ด วันที่หมายถึงชกครบ
นะ ห้ายกแต่ว่าถ้าสมมุติอะอย่างเช่นเนี่ย ถูกต้อง
คุณจอดที่ยกสามคุณต้องพักยาวกว่านั้น
ไม่สั้นกว่าสั้นลง สั้นลง เออใช่

แล้วมันมีอย่างนี้ด้วยไหมคะสมมุติว่าถ้าสมมุติคุณโดนน็อก

ต้องพักยาวกว่านั้นยาวกว่า๒๑วัน
หรือว่าถ้าสมองกระทบกระเทือนช้ำหลายครั้งก็จะยาวกว่านั้นอีก
คือมันละเอียดขนาดนี้กฎหมายเขียนไว้
คำถามคือเป็นจริงตามข่าวไหม
เพราะว่าถ้าสมมุติเป็นจริงตามตัวเลขข่าวนะคะ

ถ้ารวมแล้วจะใช้ตัวเลขว่าชกมาห้าปีหรือหกปีก็แล้วแต่
ยังไงก็เข้ารักษณะว่ามันฝืน
กว่าที่กฎหมายกำหนดที่นักมวยจะชกได้

เจ็ดสิบ ครั้งเนี่ย ชกเดือนหนึ่งสามครั้งอย่างต่ำนะ อะ
กำลังจะบอกว่าประเด็นนี้สำคัญ

แต่คำถามคือมันเป็นอย่างที่เขาบอกไหม
ว่ากฎหมายเขียนไว้แต่ถ้าไม่บังคับใช้
เป็นใครก็ถึงชีวิตสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ที่อ่านกันมาเอาตัวเลขตามข่าวก่อนนะ

คือเด็กเริ่มชกตั้งแต่แปดขวบนะพี่

ช่วงห่างของแต่ละปีห้าปี
กับตัวเลขที่ออกมาว่าชกมา๑๗๐กว่าครั้งแล้ว
เพราะฉะนั้นหารไปต่อปีเขาชกเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยซ้ำ

แน่นอนครับเฉลี่ยแล้วประมาณสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
เอางี้ฉันต้องถามแบบนี้คือจริงร่างกายเด็กถ้าเขาฝึก
ความกำยำความแก่งชะกาดของเขาเอาเฉพาะร่างกายก่อนพี่ไหวไหม
นักมวยนะครับ นักมวยที่จะถูกน็อกมันมีอยู่ สองสามประเด็น

สองสภาพร่างกายไม่ดี
สาม มีสิ่งกดดันจากสิ่งที่มองไม่เห็น
กรณีของไอ้น้องที่ตายเนี่ยผมดูแล้วสภาพร่างกายเขาไม่ดี
อาจจะมีส่วนมาเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนไม่พอ

การฟิตซ้อมกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันก็ไม่แข็งแรง
การเคลื่อนไหวการเอาตัวรอดการหลบหลีกก็น้อยลง
นั่นคือสาเหตุสาเหตุที่โดนน็อก
ที่ที่ฉันอ่านมานะคะถ้าที่ฉันผิดบอกนะคะ
อย่างเช่นที่เราบอก ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันนี่คือ

ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสมมุติโดนน็อกก่อน

คือเวลาพักก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นและยาวขึ้นถูกไหมคะ

ถ้าน็อกภายในภายในสามยกก็เหลืออาทิตย์เดียว
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ไปนะฮะพอมา

เวลาเรานับนี้เรานับคนแพ้นับคนแพ้

ว่าคือสภาพร่างกายมันถูกใช้มาขนาดไหน

แต่ว่าถ้าไม่ครบห้ายกเนี่ย

แต่ไอ้คนชนะก็ยังยี่สิบเอ็ดวันเหมือนเดิมนะ

แต่ที่ทนายกำลังจะทำให้ลดเหลือสิบสี่วัน

เพราะว่าคุณไม่คุณไม่เหนื่อยถึงห้ายก
คือมันเป็นเหตุเป็นผลตามสภาพคนแพ้และคนชนะเลย
ไม่ว่าจะเป็นยกที่หนึ่งยกที่สามยกที่ห้า

คนชนะเนี่ยเหมือนกับแบบได้พักนานได้พักเร็วได้พักเร็วใช้ร่างกายน้อยก็สั้นหน่อยต่อยได้อีก
แต่คนแพ้เนี่ยถ้าโดนน็อกเร็วก็พักยาวหน่อย

หรือว่าใครก็แล้วแต่ในวงการมวยให้สัมภาษณ์
เพชรมงคลสภาพร่างกายน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง

ผมชกมวยมาผมก็ผมก็เคยโดนน็อก
ผมเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งโดนตีเข่าเข้าปลายคางนะ

แต่พอกรรมการนับถึงสามเนี่ยผมรู้ตัวแล้ว

อันนี้ก็มาถึงว่าใจผมไม่เอาแล้ว

ประเมินร่างกายตัวเองว่าถ้าชกต่อเนี่ย

ซึ่งเวลาตัวนักมวยถูกสอนมาไงคะว่า
ไม่ได้มึงต้องสู้จนกว่ามึงจะ ไม่ไหว หรือเขาสอนอย่างนั้นอยู่แล้ว

เขาไม่สอนให้ประเมินตัวเองเหรอเฮ้ยอย่าฝืน
เขาสอนอย่างนั้นสอนให้สู้สอนเขาฝึกซ้อมเราเต็มที่อยู่แล้ว

คุณจะวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนั้นยังไง

สักขึ้นไปก็จะไล่จะชกเขาอย่างเดียว
มันต้องคิดมันต้องหาวิธีไปด้วย

จังหวะก่อนที่กรรมการจะให้ฟ้าใหม่เข้าไปเนี่ย

เขาไม่ไหวแล้วเขาแสดงออกอะไรได้ไหมคะ

ไขว้เป็นเลขแปดแล้วเดิมไม่ตรงแล้วก็เป็น

เขาจะบอกว่าเวทีมาตรฐานราชดำเนินลุมพินี

เวทีมาตรฐานบอกจับไปไม่ไม่จับก็ด่ากรรมการด้วยซ้ำไป
แล้วอะไรอะคะเดี๋ยวแล้วอะไรแล้วอะไรแปลว่า

ไม่ใช่เอาเวทีมาตรฐานเราต้องมาตรฐานก่อนนะ
ราชดำเนินลุมพินีเนี่ย มันที่สามารถเล่นการพนันได้

กรรมการจับได้แล้วจับได้แล้ว

แต่ทางทางภูมิภาคมันจะเป็นอย่างนี้เปล่าก็ต้องต้องดูด้วย

อันนี้คือสภาพที่คุณขาวผ่องพยายามจะบอกเราว่า

มีมีผลสภาพแวดล้อมพวกนั้น

กรรมการเองถูกแรงบีบแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมเยอะแค่ไหนคะ

เรียกว่าโดนโดนคำหยาบๆเยอะเลยนะฮะ

เคยแบบมีชัดหรือว่ามันเป็นวิธีการที่เราเห็นอยู่แล้วว่า
กรรมการเองก็อยากจะห้าม

ฝ่ายบอกเอ้าทำไมรีบห้ามก็กลายไปช่วยฝ่ายตรงข้ามไป
ทั้งที่กรรมการเนี่ยเขาใช้ดุลพินิจถูกนะ

แล้วกรรมการทำไมต้องกลัวใครด้วยคะ

เวทีมีอำนาจแต่ลงเวทีแล้วไม่มีอำนาจ
ถูกตีหัวกันไปสองวันยังไม่เห็นเหรอ
ค่ะเดี๋ยวขอกลับมาประเด็นกฎหมาย

เอางี้เรียนพูดถูกไหม
คนในวงการดูทรงแล้วรู้ว่าน่าจะเกิดจากอะไร
และมันไม่ใช่แค่ปัญหาของเวทีและคู่นี้ที่เกิดขึ้น

ฉันพูดถูกใช่ไหมคะคืออันนี้อ่านจากข่าวล้วนนะ

เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับทางคุณหมออดีศักดิ์ด้วยนะคะ
เรื่องกฎหมายเนี่ยคุณผู้ชมคาราคาซังอยู่

เพราะว่ามันจะมีการกำหนดอายุนักมวย
ใช่ไหมคะกฎหมายเดิม ก็พอสมควรอยู่แล้ว
แต่กฎหมายใหม่ถ้าสรุปผิดบอกนะคะทนายสุกิจ
ก็คือว่าอายุสิบห้าต่ำกว่าสิบห้าชกมวยได้

ได้รับอนุญาตให้ถูกต้องถูกต้องนะแล้วก็ที่มาเพิ่มแล้วแบบ
เป็นประเด็นถกเถียงคือต่ำกว่า สิบสอง ไม่ได้เลย

เอาแยกประเด็นก่อนเมื่อก่อนเอาก่อนเมื่อก่อนก่อนนะฮะ
เขาก็ให้เด็กเนี่ยขึ้นทะเบียนได้ตามมาตรายี่สิบเก้า
มาตรายี่สิบเก้าหมายความว่าเด็กนี่ต้องมีอายุสิบห้าปีบริบูรณ์
ถ้าเปิดสิบห้าปีคุณไม่มาเขาไม่ออกบัตร
จะเป็นบัตรนักมวยนะเป็นเหมือนกับบัตรประชาชนเลยค่ะ

ทางสำนักงานมวยก็บอกเอางี้มาจัดให้

Box book นี่คือสมุดประจำตัวนักมวย ค่ะ

ถ้าเผื่อจะทำตามพรบมวยนี่ไม่ได้

แล้วก็ขึ้นทะเบียนให้เพื่อมาควบคุม

ต้องมีการพักผ่อนร่างกายนะ
มีการชั่งน้ำหนัก มีการใช้นวม
อะไรก็ว่างกันไปต่ำกว่าสิบห้า

ต้องใช้ชกสองพักสอง นะ ถ้าถ้าอ่า ได้หมด ครับอ่าของเดิม อืม ก็ คือสรุปว่าชกได้หมด นะ อ้าวเดี๋ยวอ๋อเหรอคะ ของเดิม เขา

จะกำหนดนั่นแหละแต่ว่ามันบังคับได้ไม่จริงเพราะฉะนั้นขอแค่มาขึ้นทะเบียนให้รู้ เฉยๆ ถูกไหม คะสรุป นี้ถูกไหมคะ อ่าอ่า อ้าว ใช่ กำลัง จะบอกว่าอ้าวก็ตัวกฎหมายเองก็อนุญาตทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ เดิมไม่ได้อนุญาต นี่ อ่า ใช่ ใช่ อ่าเพื่อ คุมเพื่อเขาควบคุมได้ครับ ควบคุมได้ เพื่อเพื่อทาง สำนัก มวยจะเอามา หัว หัวกฎหมายอนุญาตให้สิบห้าให้ออก
ให้บอกประชาชนแต่เขาก็เลี่ยงไปว่า
หลังจากสิบห้าฉันก็ออกให้คือสมุด

ซึ่งไม่ใช่เป็นบัตร หมายถึงต่ำกว่าสิบห้าลงมาใช่ไหมคะ

แต่กฎหมายที่กำลังจะแก้ออกมาใหม่นี้คือมันเป็นอย่างนี้ครับกฎหมายที่จะแก
ใหม่เนี่ย เอ่อมันมันจะอย่างนี้ฮะคุณจอมขวัญเขาจะเอาละอ่านให้ฟังดีกว่านะฮะคือเขาบอกเลยว่า ได้ ไม่ให้ชกเลย ทนายสุกิจเดี๋ยวสั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้าน้อย
ได้นะคือเขาบอกว่าอย่างเงี้ย เอางี้ผมง่ายๆเลยว่า

แต่ต้องมีเครื่องป้องกัน
มีเครื่องป้องกัน แต่เครื่องป้องกันคือมี head guard สน อ่า
แข้งอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นมวยมวยมวยไทยที่เราไม่เคยเห็นแล้ว

และต่ำกว่าสิบสองไม่ให้เลยในทุก กรณี ป่ะคะ และ เขาบอก
และเว้นแต่นักมวยอายุสิบสองปีก็คือห้ามชกเลย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมเพราะ ทางผู้ที่ค้านก็บอกว่า
โดยกายภาพของเด็กมันก็ไม่ควรจะชกอยู่แล้วอายุเท่านี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงเมื่อสักครู่นี้ที่เราพยายามติดต่อรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะคะ
อาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อการสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กคณะแพทยศาสตร์

เผอิญว่าถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับโทรศัพท์
ฉันสรุปให้แบบนี้ค่ะคือตามข่าวก็ออกมานะคะ
ผลการทำงานการวิจัยของทีมอาจารย์ก็ออกมา
คือออกมาในลักษณะของความห่วงใยแบบนี้ค่ะ
ว่าการบาดเจ็บของนักมวยเด็กมันเป็นแบบสะสม
แล้วมันก็เป็นลักษณะของการบาดเจ็บที่รุนแรงนะคะ
เหนือจากนี้การแก้ไขกฎหมายฉบับที่ว่าที่มีการกำหนดนะคะว่า
อายุต่ำกว่าสิบสองปีเขาไม่ให้ชกเลยเนี่ยนะคะ
หรือว่าถ้าเป็นตั้งแต่สิบสองแต่ว่าไม่ถึงสิบห้าเนี่ยนะคะ
ถึงแค่สิบห้าเนี่ยนะคะควรจะปรับกติกาใหม่
ไม่ให้มีการปะทะไม่ให้มีการปะทะนะคะ
แล้วก็การแข่งตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป
ไม่ได้ช้าเกินไปในมุมของอาจารย์เขานะคะ
ไม่ได้ช้าเกินไปถ้ารักการต่อยมวยการฝึกซ้อมไปก็ไม่มีการ

สรุปคือไม่ได้ช้าเกินไปถ้ารักการต่อยมวย

เพราะคงได้เจอกัน ช้ามาก
ถ้าถ้าสิบสองปีห้ามชกเนี่ยช้ามาก
ปีนี้เด็กเริ่มหาหาภรรยาแล้ว

เริ่มหาพยานไปยุคที่วัยรุ่นสมัย
เขาเริ่มจะโตเป็นนุ่มแล้วใช่ไหมคะ
ผมเนี่ยผมกล้าพูดเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของยอดมวยในปัจจุบันและอดีต

ผมดีเซนน้อยผุดผาดน้อย
ทุกอย่างที่เป็นยอดมวยได้แชมป์มา
คนละสี่ห้าแชมป์ก้องธรณีสามารถเนี่ย
ชกตั้งแต่แปดขวบเจ็ดขวบทั้งนั้น

เพราะว่าพวกผมเนี่ยที่มาเป็นนักมวยเนี่ยผมเลือกไม่ได้
ผมเลือกที่จะเล่นกีฬาอย่างอื่นไม่ได้
มวยไทยมันเป็นกีฬาชนิดเดียวที่ต้นทุนต่ำที่สุด
มีกางเกงขาสั้นตัวเดียว ก็ฝึกมวยได้แล้ว
เอาแกลบใส่กระสอบปุ๋ยแขวนต้นมะม่วงก็ฝึกเตะได้แล้ว
ถ้าผมมีถ้าผมมีเงิน ถ้าผมครอบครัวดี ไม่มีปัญหาครอบครัว
ผมก็ไปฝึกกอล์ฟแล้ว

แล้วผมมีถ้าผมมีลูกมีหลาน ผมก็ไม่ให้เป็นนักมวย

มวยเนี่ยมันต้องใช้ความทุกอย่างของร่างกายสู้

แล้วอีกหลายๆคนที่ได้ดีมาจากมวยเนี่ยเลือกไม่ได้ทั้งนั้น
ถ้าคนเลือกได้ไม่มาเป็นนักมวยครับ ผมรับรอง
เรียนเชื่อว่าชุดคำถามที่ฉันพี่ขาวผ่องคงได้ตอบมาไม่รู้กี่เวทีแล้ว
อันนี้เอามุมมองผมบ้างนะครับ
มองผมเนี่ย ถ้าไม่ถามนักมวยถามเอาผลวิจัย
ผมว่าทำผลวิจัยของหมออดิศักดิ์เนี่ยนะ
ท่านก็ไปบอกเขาบอกว่าผมได้ฟังแล้วไปดูตัวอย่างเขาบอก
ท่านสำรวจมาจากสองร้อยคนนะที่ชกมวย
ผมไม่รู้ว่าเป็นมวยไทยหรือมวยสากลนะฮะ
และเด็กที่สำรวจเนี่ยสำรวจโดยมาจากไหน
แต่เราก็ไม่เรื่องนี้ก็ตัดไปนะครับ
เราไม่ต้องการนี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ เรื่องของการวิจัยเนี่ย
เราก็เคารพนะครับแต่ผมทำไมไม่มาวิจัยคุณขาวผ่องคุณ นะ
นักมวยที่ปัจจุบันเนี่ยที่เขาชกมวยตั้งแต่สิบเจ็ดเนี่ย
เป็นต้นว่าแสงมณีสอเทียนโพอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ซึ่งเป็นนักมวยที่เป็นไอดอลของเด็ก
เป็นไอดอลของเด็กทั้งนั้นเลยเขาบอกเขาก็มาให้กาเขา
วันนั้นผมจะจัดประชุมที่ทางสิบสามเหรียญถามว่าเป็นไง
น้องก็บอกสมองก็ดีขึ้นเมื่อก่อนเขาโง่โง่เซ่อ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องมาหลบคนเลยสมองดีขึ้นมันก็ขัดแย้งอย่างเงี้ย อะ
เอาอย่างนี้คือตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะจากที่เขามีการทำวิจัยกันมา
เขาใช้เขาใช้ลักษณะของการทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
วิจัยเพื่อศึกษาความแตกต่างของสมองเด็กนะคะระหว่างเด็กที่ชกมวยนะคะ
คนเปรียบเทียบกับเด็กที่ไม่ได้ชกมวยสองร้อยห้าสิบสองคน
ซึ่งผลวิจัยพิสูจน์ให้เห็นว่าการชกมวยในเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
มีผลต่อสมองของเด็กหลายแบบเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้ามีเลือดออกในสมองจากการถูกชกหัว
จะทำให้มีธาตุเหล็กสะสมเป็นสารพิษต่อเนื้อสมอง
เซลล์สมองใยประสาทฉีกขาดและถูกทำลาย
ทำให้สมองสั่งการไม่ได้ตามปกตินะคะ
การทำงานการทำงานของสมองเนี่ยด้านความจำลดลง
นำไปสู่ทำให้นำไปสู่อาการบกพร่องทางปัญญาหรือภาวะสมองเสื่อม
และไปจนถึงระดับสติปัญญาของเด็กนะคะก็จะน้อยกว่าเด็กทั่วไป
เอาอย่างนี้อันนี้คุณผู้ชมหาอ่านในข่าวได้เพราะมีอยู่แล้วนะคะ
แล้วทุกท่านก็เคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ
ถ้าผมย้อนกลับไปได้นะถ้าผมรู้อย่างนี้ทุกอย่างอย่างนี้นะ
ผมย้อนกลับไปได้ ถามผมชกมวยไหม ชก
ผมก็ยังชกเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนั้นผมหิว
แต่ตอนนี้ที่หมอกำลังทำเนี่ยหมออิ่ม
แต่ผมหิวผมไม่มีทางเลือก
คนอิ่มกับคนหิวเนี่ยความคิดจะไม่เหมือนกัน
ผมหิวเนี่ยผมก็จะต้องทำผมก็ต้องหาของกินให้ได้
มันจะเป็นตายร้ายดีอนาคตจะเป็นยังไงผมไม่สนใจ
ปัจจุบันผมต้องอิ่มผมต้องกินให้ได้
ดิฉันขออนุญาตลองเถียงลองดูในมุมของคนที่อะอิ่มอะ
คือแต่จริงแล้วคือไม่ได้จะบอกว่าเป็นความรับผิดชอบของแต่ละครอบครัว
หรือวงการมวยมันต้องแก้ทั้งระบบ
ทำไมให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา
ทำไมทำให้เด็กหลุดออกจากภาระหน้าที่ของสังคม
ทำไมปล่อยให้ต้องไปหาเลี้ยงตัวเองด้วยวิธีแบบนี้
ทำไมต้องไปเสี่ยงเรื่องของสมองกระทบกระเทือน
ทำไมคนยากคนจนต้องดิ้นรนขนาดนี้
คือจริงแล้วที่ฉันเข้าใจว่าวิจัยไม่ได้ผลักภาระไปให้วงการมวย

แต่พยายามจะเสนอว่ามันมีมุมนี้ที่เขาอยากจะปกป้องเด็ก
เขาเขาเขาเขา ให้เราระวังเราก็เก็บเป็นข้อคิด อ่า

เด็กแปดขวบเขาพร้อมจะชกต่อย
ชกเลือดออกหน้าบวมเหรอพี่?

ที่มันจะมีปัญหาคือพวกเด็กโข่ง

โข่งคืออายุสิบสี่ สิบห้าแล้วนะครับแต่น้ำหนักนิดเดียว
มันเป็นกรรมวิธีการของวงการมวยนั่นแหละ
กดเด็กคนนั้นไว้ไม่ให้เด็กโต

อย่างนี้ถ้าเด็กสิบสี่ สิบห้าคนมาต่อยกับเด็กแปดขวบ
เด็กแปดขวบมาตาย มีปัญหาแน่นอน อายุอายุ

ผมไม่ผมไม่ผมไม่ติดใจพี่หมอพี่หมอก็ว่างพี่หมอไป อ่า
แต่ผมถามผมถามนิดนึง
การที่เสนอเนี่ยคุณจอมขวัญเราก็ตกใจนะ

ไม่เคยมีรู้หรอกว่ามีการร่างร่างพระราชฉบับนี้ออกมา

นะฮะ ร่างกฎหมายทำไมต้องรับคะ
ก็ผมบอกให้ไงเขาไปประชุมวันที่เนี่ยฮะค่ะ
ไปประชุมวันวันที่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมา
แล้วก็ดูเดี๋ยวว่าคนไหนคนไหนเห็นด้วยมา

ทำไมไม่เรียกผมไปเรียกคุณขาวผ่องไปดิ

เพราะว่าผมต้องเถียงแบบผมต้องเถียงแบบเหตุผลใช้เหตุผลโต้
แล้วพอเสร็จเนี่ยนะ เมื่อกี้คุณขาวผ่องเนี่ยเดินมาถามหมด
เขาต้องประชาพิจารณ์ผมบอกคุณกพงศ์เรื่องมันถึงนายกรัฐมนตรี
เรื่องมันถึงเจ้ากระทรวงก็คือรัฐมนตรีว่าการแล้ว

เขาจะยื่นเข้าคอลโมยี่สิบแล้วส่งสนชแล้ว
เพราะสนชเนี่ยจะคุณจะเสนอแบบกฎหมายฉบับนี้
ใครมีต้องส่งไว้ภายในเดือนสามสิบ

ถ้าส่งไม่หมดก็ถือว่าคุณไม่ติดใจ

พอส่งสามสิบเนี่ยเขาต้องพิจารณาให้เสร็จเนี่ย
ก่อนวันที่สิบห้ามกราเพราะจะหมดวาระของเขา
หมดวาระไปเลยเพื่อรอรัฐบาลใหม่

คือแปลว่าต่อให้คนวงการมวยค้าน
แต่กฎหมายที่มีเนื้อหาแบบนี้ออกแน่

ถูกแต่ว่าผมถามว่าออกอะออกผมไม่ว่า
แต่ผมติดใจนิดนึงว่าการออกพรบเนี่ยนะฮะ
ตามกฎหมายแก้หรืออพรบใหม่เนี่ย
รัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยปีใหม่

บอกว่ามาตราหกมาตราเจ็ดสิบเจ็ดน่ะนะ

ให้คนมีส่วนร่วมผลกระทบเข้าไป

นี่เอกสาร นี้ ครับ ได้ได้ยิ่ง ขอ ขอครึ่งนาทีสุดท้ายค่ะทนายสุกฤตค่ะ

และเล่มเดียวพอคนเนี่ยบอกเขาจะขอถ่าย

ผมเป็นทนายในวงการมวยมาเท่าไหร่
เพิ่งรู้มาเมื่อประมาณสักสิบวัน

เพราะกลัวเดี๋ยวเขาเข้าไปแบบ แบบ

คือเดี๋ยวนะคะคือมีประชาพิจารณ์

ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีประชาพิจารณ์เลยใช่ไหมคะ
คือมีแต่เราไม่ได้ไปคนวงการมวยไม่ได้ไปถูกไหมคะพี่?

คือเท่าที่อ่านข่าวเนี่ยเรื่องนี้ก็คือว่า
คนวงการมวยพยายามจะบอกว่าคนใช้กฎหมายไม่ได้เข้าไปร่วมให้ความเห็นเลย

นี่คือสิ่งที่พยายามจะค้านมาตลอด

คุณผู้ชมคะที่ทั้งสองท่านมาเนี่ยเอาเข้าจริงนะคะ
ลักษณะของข่าวเนี่ยคือข่าวของน้องคือเพชรมงคลเนี่ย
มาในจังหวะกฎหมายนี้พอดีค่ะ
มันเลยทำให้การถกเถียงมันก็มีทิศทางที่จะไปในทางที่เอื้อต่อการแก้กฎหมาย
คนวงการมวยก็รู้สึกนะคะสำหรับการสูญเสียเพชรมงคลไป
แต่ว่ามันมาในจังหวะที่ยังมีข้อถกเถียงนี้อยู่

คุณผู้ชมคะ หมดเวลาของรายการ
ยังไงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเพชรมงคลนะคะ
แล้วก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ใช้ภาพข่าว

เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเยาวชนของไทย
และเกิดอะไรขึ้นกับระบบไม่ใช่วงการมวยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นกับทั้งระบบของบ้านเราค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่แล้วสวัสดีค่ะ